อุทยานแห่งชาติภูลังกาจึงเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมความมหัศจรรย์ของถ้ำดังกล่าว
เมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาอย่างเป็นทางการ
จากนั้นไม่นานก็เกิดการค้นพบขึ้นอีกครั้งในช่วงต้นเดือนสิงหาคม
ได้พบหินที่มีลักษณะคล้ายหัวพญานาค รูปทรงแปลกตาเด่นชัด
มีเกล็ดคล้ายพญานาค ทั้งยังมีดวงตาที่เด่นชัด
การค้นพบครั้งนี้เรียกว่าเป็นการพบหัวพญานาคหัวที่สอง
เพิ่มกระแสความเชื่อมากยิ่งขึ้น
ต่อมาช่วงปลายเดือนสิงหาคมได้พบหัวพญานาคอีกเป็นหัวที่สาม
ซึ่งครั้งนี้มีลักษณะคล้ายหัวงูเป็นอย่างมาก
เพราะมีดวงตา ปาก และพื้นผิวที่เหมือนกับเกล็ดงูอย่างน่าอัศจรรย์
ล่าสุดในเดือนกันยายนที่ผ่านมาลูกศิษย์ของพระอาจารย์วินิต
ก็ได้ค้นพบหินหัวพญานาคอีกครั้ง บริเวณทางไปเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนา
นับเป็นหัวพญานาคหัวที่สี่บนภูลังกาแห่งนี้
ซึ่งการค้นพบทั้งหมดตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในครึ่งปี
สอดคล้องกับตำนานเรื่องคำสาปที่ว่าพญานาคจะพ้นคำสาป เมื่อเกิดเมืองใหม่ นี่
การเกิดขึ้นของบึงกาฬที่กลายเป็นจังหวัดใหม่ของไทย
จึงทำให้บางคนอาจตีความได้ว่า ถึงเวลาเปิดถ้ำให้เห็นเพราะได้พ้นคำสาปนั้นแล้ว
โปรดติดตามตอนต่อไป